มีคนร้ายเข้าไปขโมยกินไก่ของชาวบ้าน
แม่ชาวบ้านก็ตกใจสิแจ้งกู้ภัยไปจับสิ

ไปดูหน้าตาคนร้ายซะหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไง

นี่เลื้อยอยู่เนี่ยอิ่มพุงกลางใช่ไหม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์อำเภอเมืองกระบี่นะฮะ

งูเหลือมแอบไปรัดกินไก่ของชาวบ้าน
กำลังเขมือบไก่กลืนเข้าไปขย่อนเข้าไปนะฮะ

อยู่ที่ข้างบ้านเลขที่ สี่สิบสองทับหก ถนนนครธรรมนะตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
ไปเจอชาวบ้านกำลังล้อมดูซากไก่ที่ถูกงูรัดตายไปตัวหนึ่งแล้ว
ตรวจสอบที่บริเวณใกล้เคียงไปพบกับงูเหลือม
ยาวสี่เมตรขดอยู่กับกองไม้ไผ่
ช่วยกันจับออกมาแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็จะไปปล่อยให้ห่างไกลชุมชนต่อไป
ชาวบ้านบอกว่าช่วงหัวค่ำนะฮะขณะที่เจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาขับรถกลับมาที่บ้าน
ได้ยินเสียงไก่มันร้องอยู่นะฮะก็เลยนำไฟฉายส่องเข้าไปหาเสียงว่ามันร้องตรงไหนมันเป็นอะไร
จนไปเจอโอ้โหคุณงูเหลือมกำลังรัดไก่อะครับ
มันพยายามรัดแล้วก็ให้ตายเนอะให้กระดูกมันหักแล้วก็ขย่อนเข้าไป
แล้วก็กำลังพยายามเขมือบกลืนไก่เข้าไปต่อหน้าเจ้าของเลยครับ
โอ้โหภาพที่เห็นก็ตกใจมากก็เลยพยายามโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วย
แล้วก็พยายามใช้ไม้เขียให้มันปล่อยไก่งูมันก็ตกใจครับ
พยายามเลื้อยหนีกู้ภัยมาถึงก็จับไว้ได้
เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เนี่ยแน่นอนอาจจะกินไก่ชาวบ้านตายมากกว่านี้นะครับ
ขณะที่กู้ภัยฉะเชิงเซาเองนะอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วนะฮะ

อันนี้มันเกิดขึ้นที่บริเวณร้านสามารถการยางครับ
นายสามารถเจ้าของร้านสามารถการยางเขาบอกว่ามีงูไปกินไก่เขาเหมือนกัน
คราวนี้กินไปเกลี้ยงกรงเลยนะฮะ
พอไปถึงไปพบนี่ในกรงไก่เนี่ยนะฮะเขาวางเอาไว้ที่บริเวณหลังร้านอยู่ในป่า
ในกรงไก่เนี่ยมีไก่ถูกรัดตายไปแล้วสองตัว
แล้วก็มีงูเหลือมสามเมตรเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่เพราะว่ากินไก่ไปแล้วสามตัวคุณผู้ชม
จนไม่สามารถขยับได้แล้วอิ่มท้องป่อง
กินไปแล้วสามเหลืออยู่สามนะฮะกินไปแล้วโอ้สบายใจทีเดียว
กู้ภัยก็อาจจับอย่างสบายใจเพราะมันเลื้อยหนีไม่ได้แล้วท้องป่องแล้วอิ่มแล้ว
นะก็เลยอะเอาไปใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เดี๋ยวจะไปปล่อยกันต่อนะฮะ
นายสามารถเขาบอกนะฮะว่าเพิ่งจะซื้อไก่มาเลี้ยงได้ห้าตัวตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
นะแล้วเพิ่งให้อาหารไปครั้งเดียวเองนะเพราะหวังว่าจะเก็บไข่มันกินตอนเช้า
เป็นไก่พันไข่อะเนอะแต่พอตื่นมาอ้าวงูไปขดอยู่ในกรงแทนไก่ครับ
ไก่ที่เลี้ยงไว้ก็ตายไปแล้วอยู่ในท้องอีกสามนะรัดตายอีกสอง
เกลี้ยงเลยห้าตัว เออเกลี้ยงกรงเลยทีนี้ก็ต้องไปซื้อมาเลี้ยงใหม่ มาจากไหน
เดี๋ยวจะหาไก่มาเลี้ยงต่อนะครับนะฮะอ้าวไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์
ให้ไปชมภาพกันก่อนครับ นี่ ไปไหน ไปไงมาไงล่ะพี่ นี่ตัวใหญ่มาก
อนะฮะก็เป็นนาทีที่ปเต็กตึงครับรับแจ้งไปช่วยเหลือกันหน่อย
จับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่วิ่งเข้าไปในบ้านครับแต่ไม่ใช่บ้านนะฮะ
อันนี้คือวัดคุณผู้ชมนะฮะก็เข้าไปหาพระหาเนรนะฮะ
ในวัดโลสุธาวาสตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง นะฮะ
กู้ภัยก็ล้อมจับกันตัวเงินตัวทองมันใหญ่มากอาการมันดุร้ายมาก
หางมาดิโอ้โหตะวัดไปตะวัดมาวิ่งไปวิ่งมาฟาดหางไป
ไม่ให้ใครเข้าใกล้ส่งเสียงขู่ด้วยนะเออดุ ขู่ได้ด้วยเหรอ
มันดุมันดุมันขู่ด้วยนะฮะต้องใช้เวลากันร่วมยี่สิบกว่านาทีนะฮะ
เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเริ่มอ่อนแรงแล้วก็เอาบ่วงคล้องคอมัน
ช่วยกันจับหางจับคอมันนะแล้วก็เอาเชือกมัดขาหน้าขาหลัง
จับมันหงายท้องตรวจดูชาวบ้านไปเห็น อะไรอีกอะคะ
ไปฟังชาวบ้านเห็นอะไร อะไรอะไรห้าห้า ห้าอะไรไฟไฟใครบังไฟ เลขห้าครับเลขห้า เลขห้านะครับเลขห้าแปดครับเลขแปด มองยังไงวะ สามเก้า สามเก้า นี่ครับตรงนี้นะครับนะครับโชคเลยนะครับ อ่ายังนี่ให้โชค ดูครับ สามเก้า บอยขึ้นรถพี่หนึ่งมาเลย ปล่อย สาม สามเก้าเพราะอยู่ใต้ทะเบียน

ทำไมในท้องมันมีหลายเลขจังแฮะ

แต่ละคนสายตามันก็จะนี่แหละฮะ

ตนาการนะฮะชาวบ้านก็แน่นอนนะฮะ
ไหนตัวเงินตัวทองเข้าไปที่วัด

ตามที่เห็นที่ท้องมันแหละนะครับ

โอ้ช่วงนี้สัตว์เลื้อยคานเยอะทีเดียวนะครับ